สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเหลือเวลาอีกหกวัน
จะถึงวันที่สิบสี่ตุลา
คราวตอนนี้ก็โฟกัสไปตรงเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ว่า
มันจะนำไปสู่สถานการณ์อะไรหรือไม่
ประเด็นสำคัญก็คือต้องดูแต่ละช็อตปัจจัยต่างมัน
มันจะนำไปสู่อะไรตรงไหน
วันนี้ผมไปเห็นหัวข่าวชิ้นหนึ่งแล้วสะดุดตาเลยครับ
หัวข่าวที่มาจากอธิบดีศาลอาญา
ไม่เติมฟืนใส่กองไฟอธิบดีศาลชี้
คดีชุมนุมเน้นใช้กฎหมาย
เป็นธรรมกับทุกฝ่ายไม่ซ้ำเติมสถานการณ์
ดูที่มาของข่าวนี้ก่อนครับ
ข่าวนี้มาจากนายสิทธิโชติอินทรวิเศษ
ท่านเป็นอธิบดีผู้พิพากษาสารอาญา
ท่านกล่าวถึงนโยบายการทำงานในโอกาสที่เขารับตำแหน่ง
ให้สื่อมวลชนประจำศาลอาญา
เข้าพบเพื่อพูดคุยทำความรู้จัก
ผู้สื่อข่าวถามว่าการเข้ามารับตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญา
ในช่วงสถานการณ์ทางการเมืองเช่นนี้
บางครั้งมีผู้ใช้ศาลอาญาเป็นสถานที่เคลื่อนไหวทางการเมืองด้วยนั้น
นายสิทธิโชธบอกว่าปกติศาลจะมีแนวทาง
ป้องกันไว้อย่างรอบครอบ เพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่าย
ส่วนการดำเนินการของศาลจะใช้หลักกฎหมายเป็นหลักในการพิจารณา
แต่สารไม่ใช่ฝ่ายปกครองโดยตรง
จึงต้องนำหลักรัฐศาสตร์มาประยุกต์ปรับใช้กับการบริหารจัดการด้วย
ปัจจุบันสารอาญาเป็นหลักในการรักษากฎหมายบ้านเมือง
จะต้องรักษาจุดนี้ไว้ให้ได้
แล้วมาถึงประโยคสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ
สารอาญา จะไม่เติมฟืนใส่กองไฟ ให้สถานการณ์การเมืองรุนแรงมากขึ้น
แต่จะบังคับใช้กฎหมายไปตามคำลอง ให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
คำพูดนี้มีความหมายในช่วงสถานการณ์อย่างนี้จริงๆครับ
เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
สิ่งที่แกนนำผู้ชุมนุมเขาเจอมาตลอดคือ
เขารู้สึกว่า เวลามีสถานการณ์แบบนี้
เขาถูกกลั่นแกล้งรังแก่เขาถูกเล่นงาน
เขาถูกสกัดกั้น แล้วส่วนหนึ่งก็

ประวัติศาสตร์บอกเราว่า ทุกครั้งที่เป็นอย่างนี้
ก็จะกลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียว
ให้สถานการณ์ลุกลามรุนแรงเกิดขึ้นทุกครั้ง
สิบสี่ตุลาปีหนึ่งหกก็เป็นอย่างนี้
หกตุลาปีหนึ่งเก้าก็เป็นอย่างนี้
คือผู้นำผู้ชุมนุมเขารู้สึกว่าเขาถูกสกัดกั้นถูกรังแก
ฉะนั้นอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญา
ท่านถึงบอกว่าศาลอาญาจะไม่เติมไฟใส่ฟืน
ให้สถานการณ์การเมืองมันรุนแรงขึ้น
สารอาญาจะไม่เติมไฟใส่กองไฟ
ให้สถานการณ์การเมืองมันรุนแรงขึ้น
นี่เป็นท่าทีที่ฟังแล้ว สบายใจครับ
ฟังแล้วมีความรู้สึกว่า สถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น
มันน่าจะคลี่คลายลงไปได้เยอะ
มุมต่อมาคือท่าทีของนายกรัฐมนตรี
ในช่วงอีกหกวันที่จะถึงสิบสี่ตุลา
นายกไปพูดเมื่อวานนี้ พูดถึงท่ามกลางกระแสเรียกร้องให้ลาออก

หน้าตาผมเหมือนคนนอนไม่หลับ
ผมก็เป็นแบบนี้ทุกวัน
ใครมาเป็นผมก็จะรู้พูดมากก็บอกว่าลาออกไปสิ
ผมกลุ้มใจจริงๆสิ่งใดที่ทำไม่ดีก็บอกมา
ผมรับฟังทุกท่าน แต่ขอให้มีหลักการให้ช่วยกันรักษาบ้านเมืองให้เรียบร้อย

ประวัติศาสตร์ดีเอามาทำต่อและชื่นชมประวัติศาสตร์
ไม่ดีก็ทิ้งไปอย่าทำอีกเท่านั้นเอง
ทุกอย่างมีสาเหตุทั้งสิ้น

ฉะนั้นเพื่ออนาคตของพวกเราทุกคน
พ่อแม่ผู้ปกครองจะได้มีความสุข
ขอให้ว่ากล่าวตักเตือนกันบ้าง

ถ้าไม่รักกันในครอบครัวแล้วจะอยู่ต่อไปยังไง
ต้องรักกันรักแผ่นดินนี้ให้สงบ
นี่เหมือนกับส่งสัญญาณไปถึงกลุ่มผู้ชุมนุมอ้อมๆ
ส่วนท่าทีสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือท่าทีของกองทัพครับ
ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญ เป็นอย่างมาก

เมื่อวานนี้ท่านผบ.ทบ.พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้
ก็พูดแล้วกลายมาเป็นข่าวพาดหัวเกือบทุกฉบับเมื่อวานนี้
ข่าวพาดหัวว่าช่วยกันขจัดเงื่อนไขปฏิวัติ
ผบทบยัน โอกาสเป็นศูนย์
วอนทุกฝ่ายอย่าสร้างความขัดแย้งรุนแรงให้ช่วยกันขจัดเงื่อนไข
นี่เป็นท่าทีที่สำคัญของ ของกองทัพ
ในช่วงที่ เราไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้น
ในช่วงของการชุมนุมวันที่สิบสี่ตุลา
อีกมุมหนึ่ง ที่เป็นประเด็นสำคัญ
ท่าทีของตำรวจผู้รักษากฎหมาย
ถ้าจับความรู้สึกนึกคิด
จากอดีตผบตรซึ่งตอนนี้บวชเป็นพระภิกษุที่เห็นข่าวเมื่อสักครู่
แล้วจนมาถึงผบตรคนใหม่ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข
มีท่าทีตรงกันครับ คือ จะรักษากฎหมายอย่างระมัดระวัง ให้มากที่สุด
อย่างที่บอกแล้วครับว่าสิบสี่ตุลาหนึ่งหก หกตุลาหนึ่งเก้า
มันให้บทเรียนว่า จุดสปาร์คคือการทำหน้าที่ของตำรวจ
ที่ใช้กฎหมาย ที่ส่งผ่านมาจากผู้มีอำนาจ
ถ้าใช้กฎหมายตึงเกินไป มันเกิดจุดสปาร์คขึ้นมาก็กลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว
แล้วก็มีปัญหาลุกลามตามมาเยอะ
ฉะนั้น ท่าทีของตำรวจเราก็พอเบาใจได้
แต่ว่าเหลือแต่ท่าทีของฝ่ายการเมือง
สสสวเพราะอะไรครับ
เพราะการเรียกร้องในการชุมนุมคราวนี้
เขาต้องการให้มีการแก้รัฐมนูล
ฉะนั้นถ้าท่าทีจากนักการเมืองสสสวชัดเจน ว่ามีการแก้รัฐธรรมนูญแน่
สถานการณ์ก็จะคลี่คลายไปเยอะ
สสนั่นทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านดูจะไม่มีปัญหาแล้วครับ
ส่งสัญญาณว่าพร้อมที่จะแก้ไขรัฐมนูล
เหลือแต่สว สวต้องมีแปดสิบสี่เสียงอย่างน้อย ถึงจะแก้รัฐธรรมนูญได้
แต่จนมาถึงวันนี้ ดูเหมือนว่ายังไม่มีสัญญาณจากสว
ฟังฟังดูก็ดูเหมือนว่าคนที่เห็นด้วยที่จะให้แก้ไขมีน้อยมาก
ฉะนั้นถ้ายังอึมครึมอยู่อย่างนี้
พอถึงวันที่สิบสี่ตุลา
ไม่มีสัญญาณไม่มีคำตอบ จากสว
ผมคิดว่าปัญหามันจะบานปลายมากขึ้น
เรื่องของการส่งสัญญาณเรื่องเรียกร้องการแก้รัฐมนูล
ฉะนั้นผมคิดว่า ก่อนจะถึงวันนั้น
สวควรจะส่งสัญญาณ ผ่านทางคณะ กรรมธิการก็ได้
ว่าท่านคิดยังไงกับเรื่องการแก้ไขรัฐมนูล
ถ้าท่านไม่ชักฟืนออกจากกองไฟ
ปัญหามันก็จะลุกลามตามมา
ฉะนั้นนี่คือเป็นการประเมินสถานการณ์ว่า
ปัจจัยที่จะทำให้สิบสี่ตุลา
การชุมนุมคราวนี้ มันนำไปสู่การบานปลายหรือไม่

แต่ที่ผมสบายใจที่สุดก็คือว่า
ปัจจัยจากอธิบดีศาลอาญาที่ส่งสัญญาณมาในเบื้องต้นนั่นแหละครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะเกาะติดประเด็นทางการเมืองที่ร้อนแรงอยู่ในขณะนี้นะครับขอบคุณในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับก็